มาดูเรื่องความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วมครับ
ใช่ค่ะคุณอนุสักอยู่ในพื้นที่ที่อายุทยา
เนี่ยนะคะก็เมื่อสักครู่ก็รายงานให้เราได้ทราบกันที่บางซ้าย

ก็ประสานไปนะฮะแล้วก็ตอนนี้ย้ายไปที่นะ
ถูกต้องค่ะคือหน้าที่หลักต้องประสาน
แล้วก็ถ้าเกิดประสานแล้วก็ต้องช่วยเหลือด้วย
ตอนนี้อยู่อีกหนึ่งจุดนะคะก็คือที่เสนานั่นเอง อำเภอเสนา
เสนาที่อยุธยาเนี่ยยังคงได้รับผลกระทบนะคะ
คราวนี้ทั้งทีมงานรถปลดทุกข์เองทั้งจิตอาสารวมพลังกันค่ะ มอบถุงยางชีพ ให้กับผู้ที่ประสบภัยก็คือมีรอยยิ้มทั้งผู้ให้ ครับ
ติดตามบรรยากาศนี้พร้อมกันจากคุณอนุสักภูมิเทศค่ะ ถุงยังชีพและน้ำดื่มรวมไปถึงสิ่งของที่จำเป็น
มากกว่า ห้าร้อย ชุด ของกลุ่มจิตอาสาสานต่อที่พ่อทำ
ถูกลำเลียงจากกรุงเทพมหานคร
มาถึงตำบลบ้านกระทุ่มอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ซึ่งมีมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบสาม ครัวเรือน
ที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมมานานกว่าสี่เดือน
วันนี้รถปลดทุกข์ได้ประสานงานกับกลุ่มจิตอาสา
เดินทางมาที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เพราะว่าที่นี่ยังมีชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมมากมายเลย
และวันนี้เราจะได้แจกถุงยางชีพนับร้อยถุงด้านหลังนี้นะครับ
ที่ลำเลียงมาจากกรุงเทพด้วยความตั้งใจ
มอบกลับให้ชาวบ้านนะครับมากกว่าสิบหมู่บ้านเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นไม่รอช้าครับพาคุณผู้ชมไปซับน้ำตาชาวบ้านด้วยกันครับ
และภาพแห่งความประทับใจก็เกิดขึ้นทันที
หลังจากที่ผู้ประสบภัยได้รับถุงยังชีพเหล่านี้
โดยนางพรอนงมงคลวัยชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบบอกว่า
ชั้นหนึ่งที่บ้านของตัวเองกำลังจะถูกน้ำท่วม

เนื่องจากของบริจาคก่อนหน้านี้ได้หมดลงไป
ซึ่งการที่ได้รับถุงยางชีพจากเราในวันนี้

เพราะเหมือนเป็นการต่อชีวิตของเธอและคนในครอบครัว
ขึ้นเรื่อยๆค่ะอีกหน่อยเดียวท่วมบ้าน มาแล้วเลยรีบเลยครับยื่นเลย แล้วตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคิดว่าเป็นอะไร คือน้ำค่ะน้ำดื่มพวกของกินของใช้อะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจอะตื้นตันใจค่ะ ก็มันก็ดีขึ้นมาหน่อยอะค่ะค่าใช้จ่ายอะไรแล้วก็ไม่ต้องไอ้นี่ค่ะยังมีน้ำกินน้ำใช้ไม่ต้องขาดแคลนน้ำอะไรเงี้ยเพราะมันลำบากกว่าจะออกมาได้ค่ะ

ที่ไม่สามารถออกมารับถุงยางชีพด้านนอกได้
แต่รถปลดทุกข์และเหล่าจิตอาสาสารต่อที่พ่อทำ
ก็ได้นั่งเรือฝ่าน้ำท่วมสูงเข้าไปหลายกิโลเมตร
เพื่อมอบถุงยางชีพให้แก่ผู้ประสบภัยกับมือ
นั่นก็เพราะอยากให้ชาวบ้านเหล่านี้ได้คลายทุกข์
นางพิมโพประจักษ์ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เกิดบอกว่า
ที่ผ่านมาแม้จะลำบากขนาดนี้
ก็ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเท่าที่ควร

โดยเฉพาะน้ำดื่มตอนนี้ขาดแคลนเป็นอย่างมาก
ซึ่งถุงยางชีพที่ได้รับจะทำให้เธอใช้ชีวิตต่อไปได้
และการมาของเราในวันนี้ได้สร้างกำลังใจให้เธอเป็นอย่างมาก
ซึ่งเธอก็พร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาน้ำท่วมต่อไปได้
ตั้งแต่เกิดพี่ก็เห็นน้ำมาตั้งแต่เกิด ก็เป็นแบบนี้แหละ ก็เป็นแบบนี้ ก็มันไม่มีใครเข้ามาดูอะจริง
จริงนะพี่พูดจริงนะไม่มีใครเข้ามาดูเลยนะ
ทิ้งอะนะก็ยังดียังมีคนเห็นมา วันนี้พี่มีมีกำลังใจ ยังคุยกับป้า รอยยิ้มบนใบหน้าของทั้งผู้ให้และผู้รับในวันนี้
เกิดจากความตั้งใจของเหล่าจิตอาสาสารต่อที่พ่อทำทุกคน
เล็งเห็นถึงความลำบากของผู้ประสบภัย
จึงอยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้คนเหล่านี้

และอยากช่วยให้ทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วม
ได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป
จริงแล้วเนี่ยทางกลุ่มเนี่ยมีแนวคิดที่อยากจะทำอะไร
ตามตามรอยที่ในหลวงท่านได้สอนเอาไว้
ซึ่งในหลวงเนี่ยได้บอกว่าให้เราอยู่อย่างกว้างขวางไม่ใช่ยืนยาวนั่นหมายความว่าเราจะต้อง
รู้จักที่จะให้ผู้อื่นช่วยดูแลคนอื่นเมื่อเราทำได้ให้มากที่สุดเรา
ก็เลยคิดกันว่าเราน่าจะทำอะไรที่เป็นการดำเนินตามรอยพ่อหลวง
ก็เลยอยากจะทำเป็นถุงยางชีพมา
สิ่งที่เราทำวันนี้เนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่า
ชาวบ้านก็มีความสุขที่อย่างน้อย
เราก็ได้มาช่วยเขาสักนิดก็ยังดี
และนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของรถปลดทุกข์

ที่ได้เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านในครั้งนี้

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน